คราวนี้ไปดูนักศึกษาวิชาทหารหน่อย

มีเหมือนกันนะเขาก็มีกิจกรรมการกระโดดหอคอย
เออหอคอยนี่สูงตั้งสามสิบสี่ฟุต

บางคนมีปฏิกิริยาแบบฮึกเหิม
บางคนบอกไม่เอาแล้วแต่จะเป็นยังไง

โอ๊ย
อ้าวเอาละค่ะเอาละค่ะ
หอคอยสูงสามสิบสี่ฟุตไม่ใช่เล่น
นี่ต้องปีนขึ้นไปแค่ปีนขึ้นไปขาขา

นี่นาทีที่มันต้องกระโดดดิ่งตัวลงมาแบบนี้คุณผู้ชม
คนที่กลัวความสูงก็ถือว่าหวาดหวั่นเหมือนกันนะ
ขาสั่นขวัญแขวนเหมือนกันนะคุณ
แม่มันพิสูจน์ใจจริงเอ้า
ทีละคนทีละคนคุณผู้ชมค่ะ เป็นบรรยากาศบริเวณกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสิบสองหรือค่ายพญางำเมืองตำบลต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานั่นแหละค่ะ ครับ
มีนักศึกษาวิชาทหารทั้งผู้ชาย ผู้หญิงก็มีเป็นนักศึกษาวิชาทหารปีหนึ่งถึงปีสามจากค่ายขุนเจืองธรรมิกราชจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนาย มาฝึกทดสอบจิตใจพิสูจน์ความสูงกันค่ะคุณผู้ชมและ แหมคุณคะพูดไปก็บรรดานี่อ่า นักศึกษาวิชาทหารส่วนใหญ่นะ
ผู้หญิงเนี่ยเขากล้าหาญนะที่เห็นกระโดดกระโดดลงมาเนี่ยไม่ได้มีอิดออดอะไรเลย เออ หลายๆคนนี่โอ้โหต้องนับถือจริงๆแต่ถ้าเป็นพวกพี่แล้วก็เออเป็นลมไปตั้งแต่ก้าวขึ้นบันไดแล้วนะคะ
ครับอ้าวยังไงซะมีอยู่บางพวกเหมือนกันที่ลุกรูแล้วเนี่ยลักษณะก็กล้ากลัวกลัว อ้าวงั้นเดี๋ยวไปลองดูบรรยากาศแล้วฟังเสียงเข้าไปด้วยฮะ จ้า โดนยังครับ รายงานตัว รักษาการหญิงตรงนั้นจะมีค่ะ พร้อมที่กระโดดแล้วค่ะ ไปเลยไปเลยตัดสินใจไป มองมองนู่นมองไป

เคยได้ยินเขาเล่ากันมาว่าครูบางคนเนี่ย
เขาก็แบบโอ๊ยพยายามอยากจะให้โดดเต็มทีก็ไม่โดด
ก็ต้องทั้งผลักทั้งดันเนี่ยแหละค่ะคุณค่ะ
มีขาบ้างมีมือบ้างแล้วแต่

นี่ก็เป็นบททดสอบจิตใจนะ
การจะเป็นนักศึกษาวิชาทหารจะเป็นทหารได้เนี่ย
มันก็ต้องผ่านด่านพิสูจน์เยอะแยะ

ก็ถือว่าใครทำได้เอาชนะใจตัวเองได้แล้วนะคะ

โดดสูงสุดก็คือรั้วโรงเรียน
โดดลงมาปั๊บแล้ววิ่งวิ่งเลย
วิ่ง ใช่อันนั้นตื่นเต้นยิ่งกว่าโดดหออีกนะเพราะ

ไล่ล่ากันเลย ดุเด็ด

เด็กชายชนะคนนี้เองที่คุณครูตามหาอยู่นี่

ผมชนะเดชพิรัตนามงคลครับ

ห้ามโดดเรียนแต่ถ้าเรียนรอดอต้องโดดโดดหมอ